คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่นี่ครอบครัวของพ่อเปิ้ลกับแม่จูน
ล่าสุดพาสองอเป็นสองหนุ่มออก้ากับออกูธค่ะ
ไปขับเจสกีที่บึงส่วนตัวแถววัชรพลนะคะ

เพราะน้องออกูธเนี่ยอายุแค่สี่ขวบเองนะ
ขับเจสสกีคล่องแคล่วเข้าโค้งเนียนตายิ่งกว่าผู้ใหญ่ซะอีก
พาคุณผู้ชมไปดูภาพกันสักหน่อยนะคะ
มาเดี๋ยวสองคนดันสองคนดัน โอ้โหหลายคนเห็นแล้วหวาดเสียวนะ
แต่งานนี้พ่อเปิ้ลกับแม่จูนยืนยันนะคะว่าน้องฝึกมานานแล้วไม่อันตราย
ส่วนพี่ชายค่ะน้องออก้าก็ฝึกไว้เพื่อไปแข่งขันระดับประเทศ
สำหรับลูกสาวคนเล็กออร์เกรสนะคะที่ป่วยด้วยโรคเริมที่ปากทานข้าวไม่ได้
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะกลับบ้านแล้ว
และอัปเดตสี่หน่อตระกูลอจะเปิดเทอมตอนไหนช่วงโควิดเรียนยังไงไปฟังกันค่ะ
ก้าเขาติดเยาวชนแห่งชาติเพราะฉะนั้นซีเรียสหน่อย
ต้องซ้อมต้องซ้อมแล้วบึงกรุงเทพมันไม่ค่อยมีอะค่ะ
ก็เลยความฝันพ่อเขาด้วยแล้วพ่อก็จะได้มีที่ออกกำลังกายด้วย
ตอนแรกก็นึกว่าเขาเป็นร้อนในแต่แผลมันไม่ใช่ทำไมมันใหญ่จัง
ก็เลยไปให้หมอดูปรากฏว่าน้องเป็นเริม เป็นเริมที่ปากในเด็ก
แรกเกิดจนถึงสามขวบสี่ขวบจะเป็นง่าย
เอาของเล่นเข้าปากเอามือเข้าปากอะไรอย่างนี้
แล้วก็ด้วยตัวจูนก็อาจจะดูความสะอาดน้องไม่ได้มากพอ
ก็เลยติดเชื้อเป็นไวรัสดีขึ้นนะคะก็
ก็ถามคุณหมอว่าจริงออกมารักษาตัวที่บ้านได้ไหม
เขาบอกว่าได้ก็ให้ทำตามขั้นตอนขั้นตอน

จากแผลที่ใหญ่มากก็เรียบท็อป

ปากล่ะ อืมนะก็ถือว่าในช่วงนี้มันเป็นอากาศร้อนด้วย

ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องออร์เกรสกันด้วยนะจ๊ะ